พูดถึงเรื่องของเกษตรกรที่ทำนา
ตอนนี้จะบอกว่าใครที่ทำนาปลูกข้าวเนี่ยเขาก็จะมีอาชีพเสริม
อย่างที่นี่เลยที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
เขาพลิกผืนนามาปลูกภูกินหมากขาย
เขาบอกสร้างรายได้อย่างดีเลยนะ
จะบอกว่าคนหันมาปลูกพลูกินหมากเนี่ยเยอะขึ้น
ใช่จะบอกงี้ว่ามันเป็น พืชที่ทำเงินได้และส่งออกได้
ส่งออกเลยนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
ชวนคุณผู้ชมมาที่สวนพลูของคุณป้าบัวเรียนกาวันนะคะ
ชาวบ้านหมู่เก้าตำบลบ่อทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรี
คุณป้าบัวเรียนบอกว่าก่อนที่จะมาปลูกพลูขาย
ทางครอบครัวทำนาเป็นหลักสืบทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่เลย
แต่อย่างที่รู้กันนะคะว่าชาวนาทำนาแต่ไม่เคยมีเงินเหลือเก็บเลย
แถมยังมีหนี้สินกันด้วยใช่ไหมที่เราดูข่าวกันไปเยอะ

แล้วก็มาลงตัวอยู่ที่นี่การปลูกพลูขาย
เขาใช้เนื้อที่กว่าสามงานนะคะแบ่งเป็นสองแปลง
ในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่
เพราะว่ามันเพิ่งลงเพิ่งปลูกใหม่ถูกไหม
แต่หลังจากสามเดือนต่อมาพลูมันจะเริ่มแตกใบเยอะขึ้นเรื่อย
ในหนึ่งเดือนนี้นะคะพลูหนึ่งต้นเนี่ยเก็บใบพลูได้ทั้งหมดสามครั้ง
เดือนเก็บได้๓ครั้งครั้งละเจ็ดสิบถึงแปดสิบกิโลกรัม
แล้วเอาไปขายกิโลกรัมละร้อยสามสิบบาท
รายได้ดีกว่าทำนาหลายเท่า

คุณคือเป็นรายได้หมุนเวียนเดือนหนึ่งสามครั้งเดือนหนึ่งสามครั้ง

กิโลกรัมละร้อยสามสิบอะคุณเก็บได้เจ็ดสิบแปดสิบกิโลกรัมคุณคิดดู

และที่บอกว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจเพราะอะไรรู้ไหม
ดิฉันเคยไปที่เขาปลูกภูสวนภู
คุณรู้ไหมว่ายอดส่งออกไปต่างประเทศอะ เออ

กินหมากไปที่ อเมริกา จริง เขาบอกว่ายอดยอดส่งพลูไป เอออยากรู้ประเทศไหนเขาสั่งซื้อเยอะ เฮ้ยเดี๋ยว อเมริกา
อเมริกาเยอะมาก อ๋ออเมริกาก็เลยมีหมาก
ฝรั่งอย่างนี้ไง เออใช่หมากพลูฝรั่งจะบ้าแล้วคุณชิสาไม่ เอ้าจะเคี้ยวจะเคี้ยวหมากมันต้องมีใบพลู
กาก็เป็นหมากฝรั่งไง เออแต่ตอนนี้เขามีใบพลูแล้วเพราะว่าเราส่งออกไปถึง ค่ะก็คือเขาบอกว่าคนไทยหรือว่าคนเอเชียอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศเยอะเพราะฉะนั้นอะยอดความต้องการอะของของใบพลูที่ส่งออกมีเยอะและมีอเมริกามีไต้หวัน ใช่ที่ประเทศไทยอะ เอาจริงๆอยากรู้อะ ไต้หวันนะ

เป็นคนส่งไป อันเยอะจริงๆจะบอกเลยว่าไม่ใช่แค่เมืองไทยนะคะที่เขากินหมากอ๋อเหรอ
หลายจังหวัดลงไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้
แต่คือเพื่อนบ้านเราปลูกได้ใช่ไหมแต่อย่างอเมริกาอะไรอย่างนี้ปลูกไม่ได้เขาก็จะส่งออกไปจากไทย

ฉันบอกเลยอันนี้ไปสัมภาษณ์มาแบบโดยตรงเลยนะคะ
คุณป้าบัวเรียนเนี่ยเขาบอกว่าเขามีรายได้จากการขายพลูประมาณ สองถึงสามหมื่น บาทเลยนะ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองปลูกพลูขายโทรไปสอบถามได้นะคะ
หมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นไว้ให้มันมีหลายชนิดหลายเขาเรียกอะไรอะ
หลายพัน มันมีหลากหลายพันดิฉันเคยเคี้ยวด้วยนะ
แต่ละพันธุ์รสชาติมันไม่เหมือนกัน มันฝาดเผ็ด มันจะฝาดเออ ดีดีดี ไปลองปรับใช้กันดูนะคุณผู้ชมนะ